เอกใจบุญพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะตามภาพที่เห็นค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะลงไปร้อยเอ็ดเลยนะคะพร้อมทีมงานมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
นำเงินสดสิ่งของไปมอบให้พระสงฆ์แล้วก็ประชาชนที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ
เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ประชาชนครัวเรือนละ ห้าพัน บาทค่ะซึ่งก็มีทั้งประชาชนอำเภอเชียงขวัญ
อำเภอจังหารอำเภอศรีสมเด็จนะคะรวมเป็นเงินทั้งหมด
รู้ไหมเท่าไหร่คะสิบหกล้านเศษโอ้โห
แล้วก็จะตามตะเวนไปอีกเจ็ดครั้งนะคะทั่วร้อยเอ็ดค่ะ
โดยพี่บินก็บอกพ่อแม่พี่น้องที่มากันเต็มไปหมดแล้ว
เชอรี่บอกว่าถ้าอยากจะช่วยเหลืออุดหนุนพี่บินเนี่ยไม่ต้อง
ไม่ต้องขอบใจอะไรมากติดตามผลงานละกัน

ก็ถือว่าเป็นฮีโร่พระเอกใจบุญตัวจริงเลยล่ะค่ะ
แกก็ยืนยันนะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับบริจาคมาเนี่ย
ไม่เก็บไว้กับตัวแน่นอนจะเอาบริจาคให้ถึงมือพี่
ประชาชนที่เดือดร้อนถึงพื้นที่เลยนะคะ